เมนูเส้นคลายร้อนร้านต่อไปเราจะพาไปอร่อยเย็นชุ่มฉ่ำกับบะหมี่เย็นสไตล์ญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าฮิยาชิโซบะและชิเซนฟูโซบะกันค่ะ
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็อาจคุ้นตากันเป็นอย่างดีเพราะร้านนี้เขาเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ขึ้นชื่อเรื่องราเมนอร่อยให้เลือกกว่าห้าสิบชนิดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งก็รวมไปถึงสองเมนูบะหมี่เย็นคลายร้อนสไตล์ญี่ปุ่นของเราด้วย
พร้อมแล้วก็ไปเปิดตำนานและฟังเรื่องราวน่ารู้กับผู้รู้กันเลยดีกว่าค่ะ
ลองเมนูเส้นเย็นเย็นแบบไทยกันแล้วนะครับคราวนี้มาลองแบบญี่ปุ่นกันดูบ้างครับ
ว่าจะต้องมีเมนูเส้นเย็นให้เราได้ลิ้มลองครับเอาละครับอย่าเสียเวลาเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อม
กันเลยครับ สวัสดีครับพี่จิรพงศ์ สวัสดีครับสวัสดีครับ

ว่าที่ร้านไกลราเมงอันนี้นี่มีเมนูราเมงกว่าห้าสิบเมนูด้วยกัน

วันนี้คุณพี่จะนำเสนอเมนูอะไรครับ
ก็ถ้าอากาศแบบนี้น่าจะเมนูเย็น

แค่ชื่อก็แปลกแล้วน่าสนใจแล้ว

ไปดูว่ามีวิธีการทำอย่างไรแล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ

ก่อนจะไปทานกันก็มาทำความรู้จักกับบะหมี่เย็นสไตล์ญี่ปุ่น
โดยตามตำนานที่ชาวญี่ปุ่นบันทึกไว้สันนิษฐานว่า
หรือเมื่อประมาณ แปดสิบ ปีก่อนณเมืองเซ็นไดจังหวัดมิยากิ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่น
เป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยมที่รับประทานกันในฤดูร้อน
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกของเกาะโอกินาวา โอซาก้า และเกียวโต
เรียกว่าเป็นเมนูที่มีความเก่าแก่และเป็นเอกลักษณ์ถึงขนาดเมืองเกียวโต
ยกให้เป็นเมนูขึ้นชื่อประจำจังหวัดเลยล่ะค่ะ

วันนี้มาค้นหาเมนูเส้นเย็น
ครับ ของที่ร้านนะฮะมีสองเมนูด้วยกันนั่นก็คือเมนู
เป็นสองกองด้วยกัน ใช่ไหมกองนี้ของอะไรครับ ครับผม

อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มญี่ปุ่นครับ

เราจะเอามิรินไปเคี่ยว

เราจะจุดไฟเนี่ยเผาสองตัวเนี้ย

เราจะกรองเอาเฉพาะน้ำ

เศษปลาแห้งกับความบูดเราไม่เอา

แล้วก็ในส่วนผสมของพวกเนื้อสัตว์ต่างเนี่ย

ตัวเครื่องเครื่องเคียงเนี่ยเหมือนกัน

ยกเว้นตัวนี้แยกออกไปยังไม่ใส่อ่า
เราจะใส่หม้อทั้งหมดแล้วก็ใช้ไม้ไอ้ที่ตีเทมปุระตี

แล้วก็เข้าเครื่องปั่นเหรอ ใส่งา เสร็จเลย ใช่ครับ ใช่ครับ
แค่นี้ ตู้เย็น แล้วก็เย็นแล้ว แล้วเข้าตู้เย็น

เสร็จเลยอันนี้ตัวนี้ง่ายอันนี้ง่ายนะอะมาดูสุดท้ายเส้น

ตัวนี้จากโรงงานประเทศไทยครับ อันนี้โรงงานประเทศไทยครับ

สามนาทีก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้

ตอนนี้รู้ส่วนผสมคร่าวนะฮะ
สำหรับสองเมนูที่จะมีในวันนี้นะ

เดี๋ยวผมไปรอข้างนอกนะ ได้ช่วยนะ ทำคนเดียวได้นะ โอเค ครับผม ครับผม

มาช่วยนะ
ครับผม
ทำคนเดียวได้นะ

เอาละครับ

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนกันนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณน็อตจะพาคุณผู้ชม
พิสูจน์รสชาติของบะหมี่เย็น
สัญชาติญี่ปุ่นทั้งสองชามกัน